เรื่องนี้คุณผู้ชมนี่ถือว่าน่าตกใจมากเลยนะคะข่าวนี้

น้ำส้มล่าสวาสตร์ลูกค้าวางยาเทรนเนอร์สลบสองวัน

คนที่เอาเรื่องราวมาบอกกับสังคมเนี่ยก็คือ

เทรนเนอร์ท่านนี้ล่ะค่ะแล้วรอดมาได้ยังไงคะ
เล่าให้ฟังแบบนี้เอาต้นเรื่องก่อนนะคะ
เนอร์ชั้นนี้ก็คือคุณพักพิสิทธิ์สายกระสุนอายุสามสิบปีค่ะ
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้มีลูกชายเป็นลูกลูกค้าเนี่ยนะคะ
ลูกค้าชายอายุสักประมาณกว่าห้าสิบปีติดต่อเข้ามาบอกว่าขอเทรนด์
ตกลงเทรนด์กันเนี่ยสามครั้ง สองครั้งแรกไม่มีปัญหาค่ะ
เพราะว่าเทรนด์กันที่ฟิตเนสที่โรงแรมย่านศรีลมนะคะ
ครั้งแรกเนี่ยลูกค้านัดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ที่ฟิตเนสย่านสีลม เทรนไป สอง ชั่วโมง ไม่มีปัญหา
ครั้งที่สองวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่โรงแรมเดิมก็ไม่มีปัญหา
แต่ครั้งที่สามนี่แหละค่ะ ครั้งที่สามเริ่มมีปัญหาแล้ว
ครั้งที่สามเนี่ยนัดกันวันที่สี่เมษายนนะคะลูกค้านัดไปเทรนด์ที่บ้าน
บ้านพักย่านพุทธบูชา ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมงมีค่าอะไรให้บ้าง
ค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาทค่าชั่วโมง สองพัน บาทพอไปถึงค่ะคุณผู้ชม
คุณพักพิสิทธิ์บอกว่าไปถึงไปเจอน้ำผลไม้ลักษณะเป็นน้ำส้ม
ครับ ลูกค้าวางไว้ให้เห็นพลาสติกเนี่ยลักษณะคือแรปฝาเอาไว้
ก็ดูไม่เรียบร้อยนะคะทีนี้ก็เลยลองเปิดดูพี่เบิร์ดดอม
ขวดต่างๆถ้าเราเปิดครั้งแรกมันต้องดังแกรก ใช่ไหม อันนี้ผิดปกติค่ะ คุณพักพิ
บอกว่าเปิดฝาน้ำส้มขวดนั้นมันไม่ดังแกรก ถูก มันเหมือนโดนเปิดมาก่อนแล้ว
แกล้งทำเป็นดื่มน้ำส้มเข้าไปแต่ไม่ได้ดื่มจริงนะคะ
แล้วตัวเองก็ไปเทรนด์ให้กับลูกค้ารายนั้น
ทีนี้พอเทิร์นเสร็จ เอาน้ำส้มขวดนั้นกลับบ้านค่ะ
เอากลับบ้านไปด้วย ลองเอาไปกินครึ่งขวด
เอาไปกินครึ่งขวดผลที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมคะ
ไปสิบห้านาทีมีอาการเหมือนคนเมา
สายไปสายมาดูสภาพนะคะ
น้ำลายฟูมปากคนที่ถ่ายนี่คือเพื่อนนะคะ

เนี่ยเป็นฟองฟอดที่ปากอะค่ะ
ทีนี้ตอนนี้ก็ยังรู้สึกตัวนะคะ
ก็เลยไลน์หาแฟนบอกว่ารู้สึกเหมือนว่าโดนวางยา
หลังจากนั้นก็หลับไปเลยสองวันติดไม่รู้สึกตัว
ไม่รู้สึกตัวค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ตัดสินใจเอาเรื่องราวมาโพสต์ในเฟซบุ๊ก
อยากจะเตือนภัยคือคุยกับแฟน
ตอนแรกคุยกันก่อนว่าน่าจะแจ้งความเอาผิดไม่ได้หรือเปล่า
เพราะว่าคุณพักพิสิทธิ์เป็นคนเอาน้ำส้มขวดนั้น
กลับมาที่บ้านแล้วก็กินเองใช่ไหมคะ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจบอกว่าโพสต์เรื่องราวดีกว่าเพื่อเตือนภัย
แต่มีคนบอกว่าแจ้งความเถอะแจ้งความเถอะ
ตัดสินใจไปแจ้งความที่สนราชบูรณะนะคะไปกับแฟนสาว
แล้วน้ำส้มขวดนั้นค่ะ
อยากให้ตำรวจส่งตัวตัวเองไปตรวจเลือดว่ามีสารเคมีหรือยานอนหลับหรือเปล่านะคะ
แล้วเอาน้ำส้มไปตรวจหน่อยว่ามีสารอะไรหรือเปล่า
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้ตำรวจฟังละเอียดยิบอย่างที่ที่ฉันไล่ไปเมื่อสักครู่นะคะ
ไลน์ครั้งหนึ่งไม่มีปัญหา ยี่สิบสาม มีนาคม
ครั้งสองไม่มีปัญหา ยี่สิบสี่ มีนาคม
หมายถึงการเทรนด์กันที่โรงแรมย่านศรีลมนะคะ
ครั้งที่มีปัญหาคือ สี่ เมษายนมาเทรนด์ที่บ้าน
ของลูกค้าชายวัยสักประมาณห้าสิบกว่านี่แหละค่ะ
ทีนี้ต้องชื่นชมคุณพักพิสิทธิ์นะคะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยคือช่างสังเกตสังการหนึ่งละแล้วก็มีไหวพลิบมาก
เราก็ถามต่อนะคะเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปถามว่า

คุณพักพิสิทธิ์บอกว่ามันมีเรื่องแปลกพฤติกรรมของลูกค้ารายนี้แปลกหนึ่งละ
ชอบคุยแชทไลน์แปลกแปลกตรงไหนอะคะ
ส่งอวัยวะเพศไปให้ดู
นี่คุณผู้ชมอยากฟังเสียงเจ้าตัวไหมคะ?

คือเขาดูเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งทั่วไป
ไม่ได้จะมาถูกเนื้อต้องตัวเราเลย
หรือว่าพูดจาเรา เราโลมเรา

ยกเว้นการแต่งตัวนั่นแหละครับ

ผมจึงสองจิตสองสองใจไง
มันอาจจะเป็นสไตล์การแต่งตัวของเขาก็ได้
เพราะว่าบางคนก็ชอบแต่งตัวแบบแปลกอะเนาะ
เขาส่งมาหาผมตอนตีสองเป็นภาพอวัยวะเพศของเขาแบบ
เปิดหมดเลยอะ ทีนี้ผมก็ยังยังไม่ได้เปิดดูนะผมมาเปิดดูอีกทีหนึ่งตอนช่วงประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงได้ผมก็พิมพ์กลับไปว่าส่งมาทำไมครับ
เขาบอกอุ๊ยขอโทษส่งผิดแล้วก็ยกเลิกข้อความนั้นไป
แต่ผมได้มีการแคปไว้ก่อนที่เขาจะยกเลิกแล้ว
เนี่ยถึงบอกว่าต้องชื่นชมคุณพักพิสิทธิ์เทรนเนอร์ท่านนี้นะคะ

ถ้ากินที่นั่นจะทำยังไงวะเนี่ย
คงเรียบร้อยฮะ โอ้โห นี่ค่ะคุณผู้ชม
ว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวเป็นเรื่องใกล้ตัวมาก
แล้วคุณพระพิสุทธิ์บอกว่าตอนไปที่บ้านย่านพุทธบูชา
ก็แปลกใส่กางเกงว่ายน้ำตัวเดียวเดินรอบบ้านเลยค่ะ
แล้วที่บ้านก็ไม่ได้มีอุปกรณ์เทรนเนอร์อะไรนะคะมีดัมเบลตัวเดียวด้วย
เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โหนี่นะคะ
ล่าสุดค่ะคุณพักพิสิทธิ์มีการมอบตัวอย่างน้ำส้มบางส่วน
ให้กับอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์
และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะคะ
อยากให้อาจารย์ออสช่วยตรวจสอบหน่อยนี่ค่ะ
เอามาก็ไม่ได้เยอะมากนะคะก้นขวดแบบนี้อาจารย์ออส
สารพิษอันตรายในกลุ่มสารอินซี

นี่เข้าห้องแล็บแบบนี้เอาบิ๊กเกอร์เทใส่แบบนี้นะคะ
ผลวิเคราะห์จากการสกัดรอบแรกอาจารย์อ๊อกบอกว่าแทบไม่เจออะไรเลย
ก็เลยมีการเพิ่มความเข้มข้นของสารตัวอย่างเข้าไป ครับ
ก็เลยพบว่าไปเจอสารแปลกปลอมตัวหนึ่งในปริมาณที่น้อยมาก
อาจารย์ออสพยายามวินิจฉัยว่าสารแปลกปลอมตัวนี้คืออะไร
แต่ยังไม่สามารถฟันทงได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันคืออะไร
ข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของเครื่องมือที่ไปเปรียบเทียบเนี่ย

เพราะฉะนั้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันอาจจะคลาดเคลื่อนได้
ก็เลยไม่กล้าสรุปฟันทงว่ามันคือสารอะไร
นะคะ หลังจากนี้อาจารย์ออสบอกว่าได้มีการส่งตัวอย่าง
เพื่อไปวิเคราะห์ซ้ำด้วยเครื่องมือที่มีความละเอียดมากกว่าเดิม
เทคนิคที่สูงกว่าเดิมนะคะ
เป็นเครื่องมือที่มีความเร็วกว่าเยอะนะคะ
คาดว่าจะทราบผลในวันนี้แหละช่วงเย็น
อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าในน้ำส้มเนี่ยมีสารอะไรหรือเปล่า
ทีนี้มีการวิเคราะห์กันแล้วก็อาจารย์ออสมีการคาดการณ์เบื้องต้นว่า
ถ้าใช่ตามที่ผลออกมาที่บอกว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เบื้องต้นมันก็คืออะไรรู้ไหมคะ ยาสลบที่ไว้ใช้ในสัตว์อะค่ะ อะไรฮะ
เวลาเรายิงลูกดอกช้างเสืออะไรแบบนี้
ที่เขายาสลบมาที่พวกชอบใช้ไปหลอกสาว
นั่นแหละค่ะนั่นแหละค่ะเบื้องต้นเป็นแบบนั้นนะคะแต่ว่ายังไม่ฟันทงนะ
เดี๋ยวต้องรอผลวันนี้ช่วงเย็นอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ครับโอ้น่ากลัวค่ะครับ
พบว่า เจอนะครับสารแปลกปลอมจริงนะครับ
ข้างนานแล้ว อาจจะมีการระเหยหรือว่าอะไรเนี่ยฮะ
อันนี้ประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็อาจจะไม่ใช่น้ำส้ม นะฮะ
แต่ว่าเจอสารแปลกปลอมจริงๆนะครับแต่สารแปลกปลอมตัวนี้
ยังไม่สามารถระบุได้ นะครับว่าคืออะไรกันแน่
สรุปนะคะว่าเจอสารแปลกปลอมจริงแต่ยังไม่สามารถสรุปได้
แบบฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามันคืออะไร วันนี้รอผลอย่างเป็นทางการ
ส่วนลูกค้าวัยห้าสิบกว่าลูกเทรนด์ถ้าเกิดว่าท่านอยากจะชี้แจง
ก็เรียนเชิญนะคะไทยรัฐทีวีพร้อมเป็นสื่อกลางให้ชี้แจงนะคะ